ของความจริงก็คืออย่างนี้คุณผู้ชม
ในโลกใบนี้ในประเทศไทยของเรามีคนที่แบบน้ำใจงามอีกมากมายจริง
เพราะว่าเรื่องราวเรื่องนี้อยากจะมาบอกต่อคุณผู้ชมมาก
เป็นเรื่องของหนุ่มรายเดอร์น้ำใจงามคนหนึ่ง
คือเขาโทรไปถามเจ้าของบ้าน
พี่พี่จะฝากเก็บผ้าไหมพอดีว่าฝนมันจะตกมั้งเนี่ยฟ้ามันครึ้มแล้ว
เจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าเอองั้นฝากเก็บผ้าให้ด้วยเลยแล้วกัน

โอ้โ ฮอะคุณผู้ชมใจเย็นๆนะตอนแรกตกใจใช่ไหมเขา ลงมาจากรถแล้วเขาปีนเข้าบ้าน เขาไม่ได้ปีนไปขโมยของคุณผู้ชมเพราะเราเห็นนะเขาปีนปีนเข้าไปปั๊บ เขาเข้าข้ามประตูไปแล้วไปเลื่อนราวตากผ้าค่ะ ใช่ เออ เออ

นึกออกไหมคือเรื่องราวนี้เป็นความน่ารักและความมีน้ำใจของรายเดอร์คนนี้นะคะ
ก็คือจริงน้องเขาเป็นคนส่งของนั่นแหละส่งพัสดุอะไรแบบนี้
นำภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านมาเผยแพร่ให้ดูว่าเฮ้ยเขาก็มีน้ำใจกับเราเหมือนกันนะ
คือระหว่างที่หนุ่มคนนี้เขามาส่งของที่บ้านนะคะ
เขาปกติเวลาพัสดุจะมาส่งหรืออะไรเขาจะโทรถามเจ้าของบ้าน
ว่าเราอยู่ไหมซึ่งดิฉันรับโทรศัพท์บ่อยมาก
มีผู้ชายโทรหาตลอด โทรหาตลอดเลยอยู่บ้านไหมอยู่บ้านไหมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออจะเอาของมาฝากเอาของมาส่ง มาหานะ
จริงแล้วสั่งเองทั้งนั้นเลยคืออย่างนี้พอเขาโทรมาถามเราก็จะบอกว่า
ถ้าสมมุติเราไม่อยู่นะแล้วเป็นคนที่แบบคุ้นเคยก็จะบอกว่าเอาโยนเข้าไปได้เลย
ถ้าเรารู้ว่าของเป็นอะไรหรือว่าหย่อนเข้าไปภายในบ้านได้เลย
อันนี้ดิฉันคิดว่าเขาน่าจะมาส่งของกันบ่อย จนรู้จักมักจีกันประมาณหนึ่ง นะ
เพราะปกติแล้วเขาจะแบ่งเขตในการส่งอยู่แล้วถูกไหมคนที่ส่งก็จะมาส่งตรงนี้ประจำ
เขาก็เลยโทรถามเจ้าของบ้านเขาเอาของมาส่งเนี่ยเขาส่งของเสร็จแล้วเขารู้สึกว่า
คุณตากผ้าไว้คุณไม่อยู่บ้านใช่ไหมเดี๋ยวเก็บผ้าให้ไหมเพราะว่าฝนจะตกแล้ว
จะกลับมาทันหรือเปล่าก็คงสอบถามกันแล้วแหละ
สุดท้ายเจ้าของบ้านบอกโอ้รบกวนเข้าไปเก็บให้หน่อยอันนี้คือเจ้าของบ้านอนุญาตนะคะคุณ

คุณอย่าถือวิสาสะว่าคุณเห็นอุ้ยบ้านนี้ตากผ้าอยู่ไปช่วยเก็บเอง
ไม่ได้นะคะอันนี้เขาอาจจะรู้จักกับเจ้าของบ้าน
เขาก็เลยแบบโทรคุยกันยังไงก็เก็บผ้าให้เรียบร้อย

ผ้าลากที่ตากเอาไว้ให้
ไม่งั้นคุณกลับมาคุณต้องซักผ้าใหม่นะ

นี่เขาเป็นคนที่มีน้ำใจนะ
เรียกว่าคุ้นเคยก็ช่วยเหลือกันไปนะคุณผู้ชมนะ